คุณผู้ชมไปนะคะช่วงที่ก่อนจะพบศพของคุณแตงโม
มีชื่อหนึ่งปรากฏออกมาค่ะชื่อว่าคุณเจจักริน
คุณเจจักรินนี่เป็นเจ้าของจดหมายนะคะ
เป็นคำเขียนบอกว่าให้เอาดอกไม้ไปทำพิธีลอยลงไปในแม่น้ำและจะพบศพ
ที่ที่ฉันพูดแบบนี้ไม่ได้หมายความว่าพิธีนี้ทำให้พบศพนะคะ
แต่ช่วงเวลามันใกล้เคียงกัน มันใกล้เคียงกันมากเนี่ยนะคะ
หลังจากนั้นคุณเจ ความเคลื่อนไหวนี่หายไปแต่ล่าสุดกลับมาอีกแล้วนะคะ
ไลฟ์สด คุณเจจักรินบอกว่าสามารถติดต่อกับดวงวิญญาณของคุณแตงโมได้อีกครั้งค่ะ
แล้วบอกว่าคุณแตงโมตอนนี้กำลังรอทวงความยุติธรรม
เอาเนื้อหาเป็นแบบไหนบ้างนะคะ ฟังเสียงคุณเจจักรินก่อนค่ะ เธอจะไม่ไปไหน
ถ้าเกิดยังไม่ออกมารับสารภาพไม่ยอม ไม่ยอมรับ

ครับ อาจจะเกิด
อันตรายถึงแก่ชีวิต หรือได้รับบาดเจ็บสาหัส ในเดือนหน้าแน่นอนนะครับ ในเดือนหน้านะครับ
ฟันทงเลยนะอันนี้คือพูดแบบฟันทงนะ บอกว่าให้ฟังเลยให้ฟังที่เขาพูดเลย
นี่คือคุณเจจักรินเป็นนักพยากรและเป็นเจ้าของถุงดอกไม้ปริศนาค่ะ
ที่บอกว่าให้ไปทำพิธีโรยลงไปในแม่น้ำและจะพบศพของคุณแตงโม
คุณเจจักรินออกมาไลฟ์สดล่าสุดบอกว่าสามารถสื่อสารกับดวงวิญญาณของคุณตังโมด้วยได้นะคะ
ซึ่งในไลฟ์เนี่ยคุณเจจักรินจะเรียกคุณแตงโมว่านางฟ้า
นางฟ้ามาขอความช่วยเหลือ ให้ช่วย ทวงความ ยุติธรรม ไม่ได้เปิดเพลงสวดให้ครั
คุณเจบอกว่าดวงวิญญาณของคุณแตงโมไปหาทุกคน
ทั้งคนที่เธอรักและคนที่ทำให้เธอต้องมาประสบเหตุการณ์แบบนี้
โดยใครที่รู้เห็นและเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิต
หากไม่ยอมออกมาสารภาพจะได้รับอันตราย
ได้รับ อันตรายจนถึงแก่ ชีวิตนะคะไม่ว่าจะเป็นอเมริกานะครับออส
หรือได้รับอันตรายลักษณะบาดเจ็บสาหัส

แล้ววันนี้เองคุณเจจะเดินทางไปที่จุดที่คุณแตงโมเสียชีวิต
ทำพิธีปลดปล่อยดวงวิญญาณของคุณแตงโม
และบอกว่าจะไปอธิษฐานจิตให้ความจริงปรากฏออกมา
นอกจากนี้คุณเจที่ไลฟ์สดแล้วมีการโพสต์ข้อความย้ำอีกครั้งว่า
หากรักนางฟ้านางฟ้าก็คือคุณแตงโม
ออกมาพูดความจริงคนติดต่อคนวางแผนสองคน
กล้าทำต้องกล้ารับก่อนจะตาย
ขออภัยนะคะใช้คำนี้เพราะว่าในโพสต์เขียนแบบนี้เลย
ก่อนจะตายโหงในเดือนหน้า นางฟ้ายอมไม่ไปอยู่บนฟ้า
แต่จะยอมเป็นผีเพื่อทวงความยุติธรรมร่วมกับคนที่รักเธอ
ทั้งไลฟ์สดทั้งโพสต์เลยนะคะ

ก็เป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่ปรากฏในโลกโซเชียลมีเดีย
แล้วก็มีคนตามเข้าไปดูซิว่าสื่อสารกับดวงวิญญาณได้จริงหรือเปล่า
เพราะตั้งแต่แรกอะค่ะที่บอกไปว่าช่วงที่เขาทำพิธีอะ
มันเกิดขึ้นจริงค่ะหลังจากที่ทำพิธี
โรยดอกไม้ปุ๊บสักพักหนึ่งเลยนะ
ขึ้นมาเลยค่ะ

คืออย่างที่บอก แหละในเมื่อข้อเท็จจริง ค่ะ

มันยังทำให้คนคลายสงสัยไม่ได้
ก็เลยเหมือนกับหวังพึ่งกับเรื่องพวกนี้เหมือนกัน